วาสนาผู้ใดเนาะ

ดังมากไม่ใช่จะบอกว่าวาสนาผู้ใดก็คือวาสนาพระเอกของละครไทยบ้านเรานี่แหละคุณผู้ชม

จากความสามารถแล้วมันก็ต้องอยู่ที่จังหวะเวลาแล้วก็โอกาส
เหมือนพระเอกที่เราจะเล่าให้ฟังกันต่อไปนี้ค่ะ
วันนี้ขวัญเลยพาไปดูวาสนาของพระเอกนะคะ
กว่าจะมาดังได้เนี่ยอุ้ยผ่านเรื่องราวเล่นละครอะไรกันมาบ้าง
ไปดูกันค่ะบอยคนแรกดีกว่าค่ะพี่โป๊ปธนวัฒน์นะคะ
กว่าจะมาเป็นพระเอกดังโด่งดังเป็นพลุแตกขนาดนี้

จากบทละครฟอร์มยักษ์อย่างบุภเพสันนิวาสนี่แหละ
แล้วก็พรมลิขิตโป๊ปเนี่ยต้องพิสูจน์ฝีมือผ่านการเป็นตัวประกอบมาก่อนนะ
จากหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรสวนภาคสาม

ตัวสามตัวสี่ตัวประกอบ

ก่อนจะได้รับโอกาสมาเล่นละครเรื่องดอกส้มสีทอง
กับบทเพื่อนคนเดียวของเรย่า

เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
จากบทนี้ค่ะที่น่าสงสารจับใจ
ทำให้โป๊ปได้รับโอกาสดีนะคะ
ก็ถือว่าคลองใจแม่ๆคลองใจแฟนๆคลองใจแฟนคลับนะคะได้ทุกยุคทุกวัยเลย
ใช่ค่ะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะ
แจมรัชตะนี่ก่อนจะมีโด่งดังกระแสคู่จิ้นสุดปังในละครเรื่องคุณชาย
ชีวิตของแจมเขาเคยผ่านการเป็นตัวประกอบมาแล้วค่าตัวน่าเอ็นดูคุณผู้ชม
สี่ร้อยบาท
บทเป็นตัวประกอบละครนะในเมีย สองพันสิบแปด ในตอนนั้นเนี่ยเป็นงานแบบงานโรงเรียน
จาอะไรกับเขาด้วยนะเออนะฮะหลังจากนั้นคุณผู้ชมขาแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
คือในตอนนั้นฟิล์มธนพัฒน์ก็รับบทเป็นพระเอกสุดปังได้
ฉายาว่าสามีแห่งชาติแต่ด้วยค่าตัวสี่ร้อยใช่ไหม
ค่ารถไปกลับก็ไม่เหลือแล้วแจมก็โอ๊ยน่าสงสารอยู่ตอนนั้นอะ
แคสต์งานโฆษณาวิ่งไปวิ่งมาได้รับโอกาสดีค่ะ
จากค่าตัวหลักร้อยกลายเป็นหลักหมื่นทะยานสู่หลักแสน
แล้วก็คุณผู้ชมหาวาสนาของจริงมาโด่งดังสุดขีด
เพราะว่าได้ประกบกับคู่จิ้นอย่างหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์ในละครเรื่องคุณชาย
เนี่ยเขาบอกว่าคนจะดังต้องรอเวลาเวลาเนาะ
แล้วก็ปิดท้ายจริงนะคะกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
คุณกระทิงขุนนรงค์นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกคนนึงนะคะ
กว่าจะดังได้เนี่ยค่ะผ่านการเป็นตัวประกอบมาก่อนนะคะ
กับการรับบทเป็นองครักษ์ในละครฟอร์มยักษ์เรื่องลิขิตรัก
ตอนนั้นเราก็ดูนะคะเพราะว่ามีณเดชน์ยายาเนาะ
นี่ค่ะยืนเรียงอยู่ทางด้านซ้ายสุดเลยนะคะ

เพราะว่าเขาถอดเสื้อนะคะ องคลักษ์อะไรหนอน โอ้โห

หลังจากนั้นนะคะก็หนุ่มกระทิงได้รับบทแบบเด่นมากขึ้น

แล้วก็สาบซ่อนรักนะคะประกบคู่กับสาวนิชานะคะ
ซึ่งเร็วนี้ก็จะได้ดูนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเส้นทางกว่ามาจะวันนี้ได้

บางคนอาจจะแบบว่ามีโอกาสหยิบยื่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาเลย
แต่บางคนที่เราพูดไปเนี่ยถึงสามหนุ่มเนี่ย
กว่าจะมาฝากขวากหนามเขาเยอะเหมือนกัน
ต้องขอขอบคุณความอดทนของหนุ่มด้วยนะ
รอเวลาจริงก็จะไม่เห็นแบบดังขนาดนี้
แต่คือมันก็หล่อทะลุออกมาเนอะ